ไปดูภาพเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งเสพยาจนคุ้มครั่งอารวาส
จนชาวบ้านเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยอยู่ไม่ได้
เจ้าหน้าที่บุกไปเกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมง
ร้อยไม่ออกพันไม่ออกคุยกับแม่แล้วก็ไม่ยอมออก
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตัดเข้าไปและจะบุกเข้ามาในบ้าน
พอรู้ว่าเจ้าหน้าที่สามารถตัดเข้าไปแล้วจะบุกเข้าไป
สุดท้ายยอมจำนวนแต่โดยดีครับ
สุดท้ายออกมานั่งซึมนั่งจ้องอยู่ตรงนี้นะฮะ

แต่พอรู้ว่าตำรวจจะบุกสุดท้ายเดินออกมาก็คงต้องใช้คำว่าโดนจับ
โดยละม่อมก็คงไม่ผิดนะฮะตำรวจยังไม่ได้ออกแรงใดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่กระบี่ตำรวจสพเมืองกระบี่รับแจ้งจากชาวบ้าน
ผู้ชายคนนี้เสพยาครับเสพยาคุ้มครั่งอารวาสใส่ญาติพี่น้องนะฮะ
แล้วก็ไปหลบอยู่ในบ้านหลังนี้นะฮะในเขตเทศบาลเมืองกระบี่
ทำให้เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันก็โอ้โหกลัวนะกลัวโดนทำร้ายกลัวเขาคุ้มครั่ง
แล้วก็ไปทำร้ายกันนะแจ้งให้ตำรวจมาช่วยกันจับนะฮะ
ตำรวจมาสิบกว่านายพร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาครับ
มาที่นี่เป็นบ้านลักษณะคือเป็นห้องแถวนะฮะตำรวจไปถึงพบว่าประตู
มันล็อกนะฮะมันล็อกอยู่จากด้านในนะฮะมีประตูด้านหน้าประตูด้านหลัง
ทุกอย่างล็อกไม่สามารถจะเข้าไปได้ตำรวจก็เกลี้ยกล่อมกันอยู่
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมเปิดประตูออกมาคุยกันนะฮะทำยังไงก็ไม่ออกครับ
ตะโกนด่าตำรวจอย่างนั้นอย่างนี้หลังเจรจากันร่วมสองชั่วโมงไม่เป็นผล
สุดท้ายไปเชิญคุณแม่ของเขามาแม่ก็มาญาติก็มาซึ่งบ้านเขาไม่ได้อยู่ไกลกัน
เท่าไหร่มาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมทั้งแม่ทั้งญาติคุยกันไปก็ไม่ยอมเปิดสักที
ไว้คนเดียวจะฟุ้งซ่านและก่อเหตุทำร้ายตัวเองขึ้นมา
ขนาดแม่มาก็ไม่เปิดนะครับสุดท้ายเจ้าของบ้านยอมให้
ตำรวจเอาอุปกรณ์ตัดทางมาตัดประตู

แต่พอเขารู้ว่าตำรวจกำลังจะบุกเข้าไป

ทำทีอ่อนเดินออกมาแต่โดยดี
โดนจับโดยละม่อมเปิดประตูออกมาเองอย่างง่ายดายเลยฮะ

นี่ครับสุดท้ายก็โดนจับขึ้นรถไป

แล้วก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไปนะครับ

ให้เจ้าหน้าที่เหนื่อยซะต้องไปงัดประตู
ฤทธิ์ของครีมเข้าไปโดนตัดประตูแป๊บเดียวยอมเลย